คดีของคุณแตงโมนิดาเนี่ยต้องพูดตรงๆว่ามีความเคลื่อนไหวให้พูดถึงทุกวัน

คือจนกว่าตำรวจจะสรุปคดีนั่นแหละ
อย่างวันนี้ที่คุยกันเยอะที่สุดก็คือที่สสเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์

หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยที่เขาเชื่อมาตลอดว่ามันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ
คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกลงไปหรอกนะ
แล้วเขาก็ลงพื้นที่ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดต่อเนื่องจริงนะคะ

ที่เห็นนั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่เนี่ย
พี่เต้พระรามเจ็ดสสเต้เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าโคศกของพรรคไทยศรีวิไลชื่อนางสาวภัคอร จันทรคณา
ไปเห็นสิ่งผิดปกติเห็นอะไรบางอย่างจากคลิปกล้องวงจรปิดคลิปหนึ่ง
ก็เลยต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันหน่อย

เพราะนี่น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญในคดีหรือเปล่า
ไปเห็นจากกล้องวงจรปิดจุดที่ได้มาที่ประตูระบายน้ำคลองบางกรวย
เป็นคลิปที่ได้มาจากเทศบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

คุณมงคลกิจนี่ฮะบอกว่าอย่างนี้
ตรงนี้เห็นไหมนี่ประตูระบายน้ำคลองบางกรวยนะ
คืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ในคืนวันนั้น
เรือสปีดโบสต์ของปตนุพัฒน์ที่คุณแตงโมนั่งมาด้วย
ขับจากสะพานพระรามห้า จะมุ่งหน้าไปยังสะพานพระรามเจ็ด
ถ้าตามเรื่องราวก็คือจะไปถ่ายรูปกันในคืนวันนั้น
แล้วนี่ ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสี่สิบเก้าวินาที
คุณมงคลกิจบอกว่าเห็นคล้ายคุณแตงโมเนี่ยกำลังลอยอยู่ในน้ำ ค่ะ
แล้วไหว้มาเพื่อจะเข้าฝั่ง
จังหวะบอกมีการตีขาว่ายน้ำด้วย
ท่านผู้ชมเห็นยังไง
ทีมงานของเราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้นะคะ
บอกวัตถุปริศนาเนี่ยเราก็ไม่กล้าฟันทง
แต่สสเต้สสมงคลกิจบอกนี่คือคุณตังโม
ตกจากเรือสปีดโบ๊ทมาแล้ว
จากนั้นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
นี่เป็นกล้องวงจรปิดเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ
วัตถุนี้เนี่ยคุณมงคลกิจบอกว่า

อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
มีเรือของชาวบ้านที่พาอยู่แถวริมแม่น้ำเนี่ย
คงจะสังเกตเห็นพายเรือวนเข้าไปดู
พอไปดูใกล้แล้วพายออกมา
คาดว่าจะเป็นคนหาปลาหรือเปล่า
จากนั้นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที

ซึ่งตอนหลังทราบข่าวแล้วว่าคือลุงนิต
นะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเนี่ย

ที่คุณเต้มงคลกฤษบอกว่าน่าจะเป็นคุณแตงโมเนี่ย
ลอยมาจะถึงฝั่งอยู่แล้วนะ
คือตอนที่มีเรือพายเข้าไปดูแล้วไม่ช่วยเนี่ย
นี่ลอยมาจะถึงฝั่งอยู่แล้ว

แต่สุดท้ายจมหายไป

หลักฐานจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
คุณเต้มงคลกิจบอกไปได้มากันเนี่ย
แล้วโคศกภักดิ์ไทยศรีวิรัยคุณพักคออนเนี่ยมาสังเกตเห็นว่า

แล้วมันจะทำให้ข้อเท็จจริงทางคดีเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน
เพราะจุดตกเรือเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากเดิม
ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในคดี
ที่จะต้องไปขยายผลต่อไป

ตัวเขาก็แค่ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสันนิษฐาน
ว่าคุณแตงโมเนี่ยอาจจะตกเรือตรงนี้
หรืออาจจะกระโดดหนีจากตรงนี้หรือเปล่า

เพราะนี่เป็นจุดที่แบบใกล้กับจุดที่เจอศพเลย

ผมเชื่อว่าน้องแตงโมต้องถอดผ้าบางส่วนออกก่อน

ว่ายข้ามแม่น้ำได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ

ถ้าถ้าตกตรงนี้ หรือโดดหนีจากบนเรือหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ลอยคอข้ามฝั่งได้ขนาดนี้แปลว่า
ตกตอนสามทุ่มสามสิบห้า

ไปได้หนึ่งชั่วโมงจะไม่รู้หรอกว่ามีคนบนเรือหายไป
ถูกป่ะมันต้องมีคนบนเรือหายไปถูกป่ะ
แล้วใครจะมาไหว้ข้ามฝากตอนตอนสามทุ่มครึ่ง

หรือคือมันไม่ใช่อุบัติเหตุปกติแล้วกัน
มันมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับ
ถ้าบอกเป็นฆาตกรรมเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงอาจจะไม่ใช่
ก็ต้องมองว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
มันมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่า

มันมีมันมีหนึ่งโดดสองผักนะ

แต่ที่แน่เนี่ย มันจะทำให้สำนวนนี้

ใครจะมาว่ายน้ำข้ามฝากข้ามฝั่งอะไรในช่วงเวลากลางดึกแบบนี้

แต่หลายคนโอ้โหแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะวันนี้บอกมันจะใช่คนเหรอ

เขาพายเรือไปใกล้ขนาดนั้นเขาจะไม่ช่วยเลยเหรอ

ใช่ค่ะถ้าเป็นคุณแตงโมจริงนะคะสมมุตินะคะเรื่องราวมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย

สองคือห่วงเวลาที่ตกเรือมันจะเปลี่ยนไปเลยนะคะเพราะว่าภาพนี้สามทุ่มกว่าเอง

แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับลุงนิดคนหาปลาด้วยเพราะว่าคลิปนี้คนก็เกิดคำถามว่าอ้าว แล้วไม่ช่วยเหรอ

พายไปใกล้ขนาดนั้นไม่ช่วยเขาเหรอ
ถ้าเป็นคนตกน้ำคนจมน้ำจริงแล้วคุณไปเหรอคุณไปเลยเหรอ
ต่อไม่ให้ใช่ต่อจะไม่ไม่ใช่คุณตังโมยังไง

กิจเขาบอกว่าเขาได้โพสต์เอาไว้นะครับขอความร่วมมือไปยังอาสากู้ภัย
พรุ่งนี้พี่เต้จะดำน้ำนะฮะ คุณเขมสอน ค่ะ
เต้จะดำน้ำไปหาผ้าสีขาวของคุณแตงโมที่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
เพราะเชื่อว่ามันจะมีส่วนสำคัญกับคดีอ้าว
พรุ่งนี้คุณมงคลกิจจะดำน้ำนะครับแต่แต่เคลียร์เรื่องลุงนิดก่อนไหม
ใช่ค่ะคือก็คนก็ให้กำลังใจสสเต้นะคะ
ก็เห็นถึงความตั้งใจในการพยายามช่วยเหลือคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่หลายคนก็มองว่าควรจะเป็นเรื่องที่มันตรวจสอบแล้ว
ว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรเพราะบางทีก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ ครับ
เรื่องนี้อย่างที่บอกต้องให้ความเป็นธรรมกับลุงนิต
คนพายเรือหาปลาคนนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับลุงแกด้วย
ทีมข่าวของเราไปคุยมานะคะ

ไปที่ชุมชนวัดรุ่มคงคารามแล้วไปคุยกับลุงนิดเลยอืม
นายวินิตรีปัญญาอายุ
ลุงนิตบอกว่าคืนวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
พายเรือหาปลาอยู่แถวนั้นจริง
เห็นเรือสปีดโบ๊ทขับอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
วนไปวนมาอยู่สองสามรอบ
ลุงได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
ได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงดังลุงหันไปมอง
แต่ไม่รู้ว่าเป็นการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ลุงพายเรือออกไปวางเหมือนวางตะข่ายหาปลาค่ะ
ทุกคืนอยู่แล้วแล้วก็ล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาผ่าน
ท่าเรือวัดรุ่ม คืนนั้นลุงเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละ
ลอยอยู่กลางแม่น้ำผลุบโผล่ลุงบอกลุงเห็นจริงจริง นี่แบบนี้นะ
วัตถุบางอย่างอะไรก็ไม่รู้เห็นจากระยะไกลยอมรับว่าคล้ายคน
เหมือนคนจมน้ำลุงก็เลยพายเรือไปดูใกล้ใกล้ตามคลิปเลยค่ะ
ลุงบอกลุงเห็นว่าอะไรก็ไม่รู้ลอยอยู่เหมือนคนพายไปดูใกล้

ตั้งใจจะพายไปดูเพื่อจะไปช่วยถ้าเป็นคนลุงช่วยอยู่แล้ว
แต่พอพายไปใกล้ใกล้ครับวัตถุตรงนี้มันคือคืออะไรฮะขอนไม้ค่ะขอนไม้
ลุงนิดยืนยันว่านี่คือขอนไม้ยาวประมาณหนึ่งเมตรลอยอยู่ในแม่น้ำ
กำลังจะเข้าไปพันกับตะข่ายดักปลาอ๋อก็เลยพายเรือวนไงคะ

ใช่ค่ะขอนไม้ค่ะครับนี่คือขอนไม้หนึ่งเมตรค่ะ
ลุงยืนยันว่าไม่ใช่คนและลุงก็ไม่เห็นใครว่ายน้ำอยู่กลางแม่น้ำในช่วงเวลานั้น
ถ้าเป็นคนลุงช่วยแน่โยนเชือกไปช่วยแน่
ในเรือมีตะข่งตะข่ายดักปลามันช่วยได้อยู่แล้วลุงไม่กลัวหรอก
ลุงก็เนี่ยพายเรือหาปลาเป็นประจำอยู่แล้ว
พอรู้ว่าคุณแตงโมตกน้ำลุงยังออกไปช่วยหาเลย
และนับภาษาอะไรถ้าลุงเห็นคนคนหนึ่งจมน้ำไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ลุงต้องช่วยอยู่แล้วแต่นี่มันไม่ใช่คนนี่คือขอนไม้จริง
วัตถุก็เป็นเขาเป็นแค่ขอนไม้เขาที่ผมพูดอีกทีนะพี่เป็นขอนไม้ แปลว่าแปลว่าพี่พายเข้าไปหาวัตถุดำๆอันนั้นด้วย เพราะตะข่ายผมอยู่แถวนั้นผมก็มอง เพราะผมก็มองมันก็เป็นเขาก็เป็นเสาพวกพวกพวกอะไรขอนลอยลอยน้ำอะพี่ อ๋ออ๋อ
เพราะถ้าขายผมจะติด ผมก็ต้องรีบนั่นเชื่อพี่ ไม่ไม่มีอะพี่ ไม่มี ไม่มีเลยนะ ถ้าเป็นคนผมก็บอกแล้วว่าต้องมีเสียงนะถ้าถ้าดูไกลๆมันเหมือนคน ไม่มีลักษณะเหมือนสิ่งมีชีวิต ผิดปกติตรงนั้นบ้างไหม
ล้แต่มันไม่ใช่ ตอนแรกเราคิดแบบนั้นไหมว่าแบบเป็นคน ตอนแรกเหรอผมก็มองผม ไม่คิดนะนะว่ามันเป็นคนผมคิดว่า
เป็นต่อไม้แน่ถ้าเป็นคนต้องได้ยินเสียงใช่
ก่อนที่ผมจะเข้าไปมันต้องได้ยินเสียงคนช่วยอยู่แล้ว